ชื่นชมยินดีกับฝีมือของเยาวชนไทยกัน
เก่งมาก สุดยอดมากเลยนะครับ
นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะอุบลราชธานี

ในการแกะสลักน้ำแข็งในเวทีระดับนานาชาติ
ไม่ใช่ง่าย นะครับสมัยที่แปดเขาบอกโอ้โหภาคภูมิใจมากๆ
และการกลับมาถึงบ้านเรานะครับ
ก็ทำให้มีผู้ไปรับไปให้กำลังใจมากมาย
เพราะว่าถือเป็นการสร้างชื่อเสียงนะคุณ
สำหรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี

คว้าชัยชนะชนะเลิศท็อปเกรดอวอร์ดนะฮะ
ซึ่งประเทศไทยสามารถรักษาแชมป์ได้เป็นสมัยที่ แปด ติดต่อกัน
ในงานแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งจากหิมะนานาชาติ
ที่เมืองฮาบินประเทศจีนระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคม
ที่ผ่านมานี่เองสดร้อนเลยนะครับ
สำหรับผลงานดังกล่าวมีชื่อว่า

นะฮะ ของเรา แผ่นดินของเรา
นั้น แสนอุดมสมบูรณ์ คุณร้องให้ อ่านะครับ
นี่แหละถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์เป็นแนวคิดในการที่เขาไปแกะสลักน้ำแข็ง
ที่ให้คนทั่วโลกได้เห็นกัน
ผู้เข้าแข่งขันทีมประเทศไทยทั้งหมด

มีนายกฤษณะคบสหาย
นายธนากรศักดิ์สิงห์นายอภิษฎสอนชัย
และนายธนศักดิ์พิพัฒน์ปรบมือ
ทั้งหมดเป็นนักศึกษาปวชสองสาขาวิชาวิจิตศิลป
วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
พร้อมด้วยครูผู้ฝึกสอนคุณครูสุรชาติพระศักดิ์ปรบมือ
เป็นครูคณะวิชาศิลปกรรม
ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
สุดยอดยอดเยี่ยมมากนะครับ
เห็นผลงานแล้วค่อนข้างแตกต่างนะ
ด้วยความที่ลวดลายวิจิตรงดงามแล้วก็นำสี่อย่างมาผสมผสานกัน

เขาบอกที่สำคัญคือเด็กไทยไม่ได้สัมผัสหิมะมาตลอดเข้าใจไหม
บ้านเราเป็นเมืองร้อนไม่เคยมีหิมะให้แกะให้เห็นตามแบบที่ต่าง
แต่ว่าเราสามารถที่จะทำได้นะครับ
กับคนที่เขาอยู่แล้วก็ผูกพันกับหิมะมาตลอดนะครับ